ทะเลแหวกใกล้กรุงเทพส่วนจะเป็นที่ไหน

บัดทั่วไทย
โอ้ยสวยจริงๆเลยวิวที่นี่เนี่ย
ดีใจจริงๆที่มาที่นี่
อยู่กับผมครับวันนี้สะบัดทั่วไทยครับ
อยู่กันที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนั่นเองครับ

ผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวทะเลแห่งนี้

โอ้แหมน่าจะเจอแล้ว
สวัสดีครับโอ้โฮนี่พี่ชื่ออะไรครับ

เห็นป้ายนี้คืออะไรฮะกวินโบ๊ท

ทริปที่เราจะไปพี่การฮะเราจะไปที่ไหนบ้างเอ่ย

เกาะแกงลังตาแล้วก็ เรือรบทะเลแหวก เออ
ทะเลแหวกก่อนจะออกเรือเราต้องไปประมาณระยะทาง
จะใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบห้า นาทีครับ

ถ้างั้นให้พี่การนำไปเลยครับ นี่ครับต่อไปเราก็ใส่เสื้อชูสี ชูชีพของคนที่แก้ให้ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ได้ครับ ชูชีพครับ
กันเลย นี่นะครับออกเรือมาได้แล้ว
ตรงนู้นคือชายฝั่งที่เราออกมานะครับผม

เรือรบครับผมเรือจักรีนฤเบศร
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าเรือหลวงจักรีนฤเบศรแล้ว
หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นบรรยากาศทางน้ำแบบนี้
พี่การฮะช่วยเล่าประวัติของเรือลำนี้หน่อยฮะ อ่า
ก็เก้าหนึ่งหนึ่งจะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินของไทยลำเดียวครับผม

ข้างในเรือหลวงจักรีนฤเบศรเนี่ยเขามีอะไรบ้างฮะ
ก็ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องพวกเฮลิคอปเตอร์มันจะมีลิฟต์ขึ้นลงเก็บข้างในครับ ครับผม โอ้มีฮอด้วย พี่การ
มันยังมีลิฟต์เพิ่มโลงเก็บข้างในครับ
ที่ชื่อว่าเรือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนั่นเอง
สังเกตได้ว่าลักษณะคล้ายกับเรือลำแรกที่เราพาไป

ดูไปดูมาคล้ายกับอะไรเหรอครับเนี่ย

ไม่ได้มีการแบบว่าไปทำให้มันเป็นรูปร่างแบบนั้น

เดี๋ยวเราจะไปดูทะเลแหวกใช่ไหมฮะครับ

เดี๋ยวดูกันครับว่าทะเลแหวกเนี่ยจะเป็นยังไงครับ
มาถึงจุดไฮไลท์ของอ่าวสัตหีบ

ทะเลแหวกครับผมรอสัก สองชั่วโมง

ปกติแล้วถ้าน้ำเต็มฝั่งจะเห็น ขอบต้นไม้ไหมครับที่สีน้ำตาลครับ
น้ำจะเต็ม น้ำจะเต็มจนถึง นั่นเลย อ๋อ
จะมองไม่เห็นถ้าน้ำลงครับจะเห็นเป็นสันทรายยาวๆเลย อ๋อ

จะสวยมากครับแต่ตอนนี้น้ำยังไม่ลงนะครับ
นี่ครับเดี๋ยวเราจะรอเวลาให้น้ำเนี่ยเขาลงเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปแล้วก็ลองเดินบนทะเลแหวกดู
ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ
โอ้โหต้องบอกเลยว่าทะเลแหวกที่นี่สวยงามมากจริงๆครับ
ซึ่งทะเลแหวกแห่งนี้มันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเนาะ
ระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนี้พอคลื่นมันมาซัดกัน

ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมครับเป็นเวลาห้าโมงเย็น
ระดับน้ำจะอยู่ที่ประมาณแข้งนะฮะประมาณนี้
ถ้าจะให้ลงอีกเนาะก็น่าจะประมาณกี่โมงนะฮะ

แต่ว่าถ้าใครคุณผู้ชมครับอยากมาเที่ยวแบบสุดๆแบบนี้แบบสวยๆแบบนี้

เฟซบุ๊คครับกวินโบ๊ทโทรครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง สาม ครับผมอ่า
ต้องขอขอบคุณพี่การมากเลย ขอบพระคุณครับครับผม ครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์และอย่าลืมนะครับสามารถรับชมกันแบบ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ